เรื่องของน้ำท่วมก็มีหลายพื้นที่นะคะ
นายกรัฐมนตรีตอนนี้ไปหลายพื้นที่เลยเหมือนกัน
วันนี้ไปที่จังหวัดนนทบุรีไปดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แล้วก็การก่อสร้างแนวกำแพงน้ำท่วมก็เจอทั้งประชาชนที่ไปต้อนรับ
แล้วก็นี่ค่ะ กลุ่มราศดรค่ะตะโกนขับไล่
จนต้องมีการเปลี่ยนแผนกันด้วยนะคะตามรายงานค่ะ
อันนี้เป็นการลงพื้นที่ตามกำหนดการนะคะตรวจราชการ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อุทธกภัยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็ไปด้วยเรือตรวจการนะคะไปดูการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วม
แล้วก็เยี่ยมประชาชนที่ ในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำ
คือตอนที่นายกรัฐมนตรีไปถึงเนี่ยก็มีคนไปรอรับนะคะ
ถือป้ายข้อความให้กำลังใจนี่ค่ะ นี่เป็นกลุ่มกองเชียร์นะคะ
ส่วนที่ท่าเรือท่าน้ำนนเนี่ยก็มีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูตรงจุดนี้นี่เห็นไหมคะตอนที่นายกไปที่ท่าเรือท่าน้ำนนเนี่ย
มารักษาความปลอดภัยด้วยพร้อมพร้อมกันนั้นก็มีกลุ่มมวลชน
ราษฎรนนทบุรีมายืนรอถือป้ายตะโกนขับไล่ด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยขอความร่วมมือเพื่อเปิดพื้นที่นะคะ
มีแกนนำนะคะคนรุ่นใหม่นนทบุรีและมวลชนจำนวนหนึ่งยืนทำกิจกรรม
ไม่ต้อนรับพลเอกประยุทธ์เขาบอกว่าที่ผ่านมาคนนนทบุรี
เจอปัญหาความเดือดร้อนหลายอย่างแต่ไม่เคยเห็นนายกลงพื้นที่มารับฟัง
เหมือนวันนี้นี่คือนายชินวัฒน์จันกระจ่างนะคะ
บอกว่าจะทำกิจกรรมจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางกลับออกไปจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นี่ค่ะจนกระทั่งตอนบ่ายสองโมงครึ่งรถประจำตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์
และคณะกว่าสิบคันที่ขับมารอที่ท่าเรือท่าน้ำนนท์เนี่ยค่ะ
ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแผนขับออกไปทันทีนะคะ
ไม่ได้บอกด้วยว่ามีการยกเลิกกำหนดการมาลงเรือที่ท่าน้ำนน

แต่รถเนี่ยขับออกไปแบบนี้ก็แสดงว่านายกไม่ลงแล้วสิ
คือพอมวลชนเห็นขบวนรถเคลื่อนออกไปแบบนี้ก็กรูเข้าไปแบบนี้ค่ะ

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกบางคนก็เอาเท้าถีบก็มีมีการอ่า
ปลาถุงถุงที่เห็นเนี่ยเป็นถุงน้ำปลาร้านะคะ
ไปดูไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
นายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ในรถนะคะ
ครับเขาไปตรวจเยี่ยมชุมชนตลาดขวัญอืม
อยู่ตรงไปชุมชนนอกคันกั้นน้ำเนี่ยค่ะ
ตลาดขวัญไปมอบสิ่งของหกสิบหลังคาเรือนริมน้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านตอนที่ไปนี่ก็เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านก็ขอถ่ายรูปนะคะ นายกรัฐมนตรีบอกขอโทษประชาชนชาวนนทบุรี ครับ
ในบางจุดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ไปเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาค่ะ
โทษเลยบางจุดที่เราไม่ได้ไปเนี่ยนะ
ก็ไปดูแล้วกันว่ามันมีเหตุมันเพราะอะไร
จริงๆอยากไปเยี่ยมทุกที่อะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาแค่นั้นเองนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันฝากผู้ว่าขอโทษนะประชาชนนะ